พอตื่นแล้วพาไปดูเรื่องของงูกันหน่อย

เขาเป็นดาวเด่นนะคะช่วงนี้ค่ะ
อีกหนึ่งดาวเด่นประจำวันนี้ก็คืองูเหลือมค่ะ

บุกเข้าไปกินไก่ของชาวบ้านนะคะ
ในพื้นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา

ผู้ใหญ่ บ้านฉายารบเซียนปราบงูไปช่วยจับ อืม

ภายในบ้านของนางวาสนาลาบสมบูรณยิ่งอายุ สี่สิบสอง ปีค่ะ
อยู่ในบ้านใหม่สามัคคีตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
หลังจากที่งูเหลือมตัวนี้เลื้อยเข้าไปกินไก่ที่เลี้ยงไว้นะคะ
ก็ได้แจ้งให้นายสมจิตสิริโนหรือชาวบ้านเรียกกันว่า

เนื่องจากมีความชำนาญมากนะคะในการจับงูค่ะ

ขณะที่นายสมจิตนำอุปกรณ์ที่เป็นห่วงเป็นมาคล้องคองูนะคะ
ความยาวสามเมตรเขาหนักเหมือนกันนะหกกิโลกรัม

ตอนนั้นงูเขากำลังกินลูกไก่ด้วย
แล้วก็นำไปนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ
จากการสอบถามนางวาสนาเจ้าของเล้าไก่บอก
ว่าต้นเดือนที่แล้วมีงูเหลือมมากินเหมือนกันนะคะ
ทางผู้ใหญ่รบเซียนงูนี่ก็เข้ามาช่วยจับไว้ตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว
ซึ่งก็ได้ตัวใหญ่กว่าตัวที่เพิ่งจับได้อีก
หลังจากนี้ค่ะจะทำตะข่ายรอบเล้าไก่ไว้
ป้องกันไม่ให้งูเข้ามากินไก่ที่เลี้ยงไว้ในเล้าประมาณห้าสิบตัว
แหม่สมกับเป็นผู้ใหญ่บ้านจริง
งูโผล่แต่ละที่นี้ทำเราหวัดเสียวเลยนะ
ตัวแต่ละตัวเนี่ยยาวใหญ่ทั้งนั้นนะครับ